แล้วปรากฏว่าตอนที่ซื้อเนี่ยคือยังไม่ได้จ่ายเงิน
เพราะกำลังจะไปรำก็เลยจองไว้ด้วยการเซ็นชื่อ
ลายเซ็นเอาไว้ที่หลังเลขแล้วหลังจากนั้นป้าภัยบอกว่า
ติดต่อป้ารัฐไม่ได้เลยจนกระทั่งวันที่สลากออก
จนผ่านล่วงเลยไปจนถึงสี่มีนาคมแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าป้ารัฐบอกว่า
ก็ยังไม่ได้จ่ายเงินถือว่าซื้อขายไม่สำเร็จ
ก็เลยขายให้คนอื่นไปแล้วมัน เลยเป็นเรื่องเป็นราวกัน ค่ะ
จนถึงขั้นท้าสาบานกันว่าใครพูดจริงใครพูดโกหก
แต่ปรากฏว่าวันนี้เขาไม่ได้สาบานกันนะคะวันนี้เนี่ยทั้งป้าภัยกับป้ารัฐเนี่ย
เขาก็ไปนัดเจอกันที่พระธาตุเชิงชุมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสกลนครค่ะ
พอไปถึงเขาก็กลายเป็นแค่ว่าพระบอกไม่อยากให้สาบาน
อ้างแบบนี้นะสุดท้ายก็เลยไปแค่แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่เป็นไรถ้าเขายังติดใจอยู่ก็โอเคยินดีพร้อมเสมอ
สาบานได้ สาบานได้

พอนะคะฉันให้สัมภาษณ์แค่นี้ค่ะ อะ อะ
คือจริงแล้วทั้งคู่ท้าสาบานกันผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี

บอกว่าวันพระใหญ่ที่ถึงเร็วที่สุดก็คือเนี่ยวันที่สิบสามมีนาคมวันเสาร์วันนี้
แต่ว่าทางวัดบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่า
ไม่ให้ใช้สถานที่ในการมาสาบานกัน
ใช่คือเขาบอกว่าคือกลัวว่ามันจะกลายเป็นการสาบแช่งกัน
แล้วคือวัดมันไม่ใช่สถานที่ที่คนจะเอาคำสาปคำแช่งมาพูดใส่กันไง

เสื้อขาวคือป้ารัฐนะคนขายลอตเตอรี่นะแม่ค้า
ส่วนคนที่ใส่ชุดเป็นคล้ายกับผ้าหม้อห้อม

เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ก็สัมภาษณ์ร่วมกันอยู่
สักพักก็เริ่มมีการโต้คารมกันอะ
แล้วสุดท้ายป้าภัยก็เดินหนีออกไปนะคะ
ตรงนี้คือที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ในอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
นางไพมณีพลราชมหรือป้าภัย

เป็นทั้งแม่ค้าแล้วก็นางรำจิตอาสา
ส่วนนางรัตนาภูละครหรือป้ารัฐเนี่ย
อายุห้าสิบแปดปีเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่

เรื่องของเรื่องก็คือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เลขแปดสามห้าห้าสามแปด
ป้าภัยแกยืนยันว่าแกจำได้อืม
ไม่ได้จำได้แค่เลขท้ายสองตัวสามตัว
จำได้หกตัวว่าแกซื้อลอตเตอรี่ใบนี้
แต่เป็นการซื้อจองก็คือเซ็นชื่อเอาไว้ที่หลัง

ป้ารัฐจะมาเก็บเงินป้าภัยแกบอกว่าปกติเขาซื้อขายกันแบบนั้น
พอถึงเวลาจริงกลายเป็นว่าป้ารัฐไม่ได้เก็บสลากไว้ให้
แต่เอาไปขายไว้แล้วเลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
เก็บไว้เองหรืออะไรยังไงก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ไปค้นบ้านป้ารัฐแล้ว
ก็ไม่เจอสลากใบนี้นะคะติดต่อไปทางกองสลากแล้วว่าถ้ามีใคร
เอาสลากที่มีชื่อภัยมณีข้างหลังมาขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่ง
ก็ให้อายัดไว้ก่อนก็ยังไม่เจอค่ะ
วันนี้ป้าภัยนะคะนัดท้าสาบานกันกับป้ารัฐค่ะ
ป้าภัยสวมชุดผ้าครามพื้นเมืองที่ใส่ฟ้อนรำเป็นประจำ
เอาทูบเทียนดอกไม้ไปกราบไหว้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
และสุวรรณคราชที่อยู่ด้านในพระอุโบสถ
หลังจากนั้น ป้าภัยแกก็นำกรวยดอกไม้ขันห้า
ไปสักการะพระธาตุเชิงชุมนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่ป้าภัยทำในวันนี้
ส่วนป้ารัฐแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มาพร้อมกับญาติพี่น้องแล้วก็คนใกล้ชิดสี่คน
ป้ารัฐสวมชุดผ้าไฟสีขาวล้วนมาเลยนี่ค่ะ
ก็ตั้งใจจะแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
เอาดอกไม้ทูบเทียนขันห้าแล้วก็บายสีหนึ่งคู่มาใช้ในพิธีสาบานด้วย
จังหวะที่เจอหน้ากันเนี่ยเขาก็ยังทักทายกันดีอยู่นะ
ป้ารัฐก็ทักทายป้าภัยเล็กน้อยนะคะแล้วก็บอกว่าอะได้
วันนี้เรานัดมาสาบานกันเดี๋ยวเราไปสาบานกันตามที่สัญญากันไว้
พอทั้งสองคนเข้าไปในวิหารค่ะมีมรรคทายกของวัดเนี่ย
ก็มาให้คำแนะนำบอกว่าพระธาตุเชิงชุมเนี่ย
สมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมา แล้วก็ที่นี่เป็นพระธาตุที่บรร
พระบาทพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ด้วย
เพราะฉะนั้นการสาบาน
ต้องระวังอย่าสาบแช่งกัน

สาบานยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเท่านั้น
มันจะลงไปถึงครอบครัวเรานะ คือให้ไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ พูดเสียงดังก็ได้แล้วก็บอกว่า ถ้าประสบความสำเร็จทุกฝ่ายแล้วก็จะมูลบานศาลเก่ามาถวายดอกไม้ธูปเทียนถวายอะไรก็ถวายผ้าไตรผ้าเตยได้หมด
หลังจากที่ฟังคำแนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ภัยกับป้ารัฐเนี่ยก็เอาดอกไม้ไปนั่งข้างกัน
ยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นของจังหวัดสกลนคร
ว่าเธอมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนที่เอาลอตเตอรี่ไป
ออกมาปรากฏตัวแล้วก็ยืนยันว่าเธอซื้อลอตเตอรี่จากป้ารัฐจริง
ส่วนป้ารัฐก็ยืนยันเหมือนกันว่าตัวเอง
ไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปแล้วก็ไม่ได้เก็บไว้ที่ญาติพี่น้องด้วย
พอสั่งจองแล้วไม่มารับก็ต้องขายออกไป
แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามีการเขียนชื่อเอาไว้หรือเปล่า
การมาสักการะพระธาตุวันนี้ก็เลยเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่การสาบานฟังเสียงป้าภัยกับป้ารัฐนะคะ

แล้วก็ไม่ได้เอาไว้ที่ญาติพี่น้องค่ะ แล้วก็ไม่ได้เอาไว้กับใคร
และตัวเองก็ไม่ได้เก็บไว้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลอตเตอรี่ตัวนั้นมันเป็นอะไร
ตัวเลขอะไร มีแต่คำสัตย์จริงที่พูดมาทั้งหมดค่ะ
แค่นี้ค่ะพ่อลูกก็มาให้องค์พระธาตุ
ให้ขอแสงสว่างและขอพรให้เจอลอตเตอรี่อันนั้นโดยเร็ว

นี่ค่ะทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับว่ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อหน้าองค์พระธาตุ

หลังจากนั้นก็ออกไปข้างนอกนะคะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนอกวิหารค่ะ
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนั่นแหละแล้วก็อยากจะให้
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนอยากเจอสิ่งเดียวที่สองคนที่เห็นพ้องต้องกันนะคือ
ภัยเองก็ย้ำบอกว่าไม่ได้จะอาฆาตดำเนินคดีอะไรกับใคร
ก็จริงตอนแรกตั้งใจมาสาบานนั่นแหละ
แต่พอเห็นป้ารัฐมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่ต้องสาบานก็ได้
ส่วนป้ารัฐก็บอกว่าเนี่ยก็วันนี้ก็ตั้งใจจะมาสาบาน
แต่มาถึงปรากฏว่าป้าภัยดันไม่ยอมสาบาน
แล้วจะให้ป้ารัฐทำยังไงเท่านั้นแหละค่ะ

แล้ว ชวนแม่รัฐเนี่ยมาสาบานแต่ตอนนี้ไม่สาบานแล้วใช่ไหมฮะ
คือเราเราตอนแรกเราก็ว่าสาบาน
แต่ว่าถ้าน้องเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเราก็เชื่อ
เราอย่าไปสาบแช่งกันเลยเราเอาความจริง

มาวันนี้ถือว่าเป็นการสาบานไหม
มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสาบานไหมก็ไม่น่าจะใช่

เขาเรียกว่ามาไหว้แล้วก็มามาแสดงความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย

เราก็แสดง กันได้
ท้าเรามาเราก็พร้อมจะพิสูจน์
ว่าอยากจะสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ที่เขากล่าวหาว่าเราเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ไว้
กับตัวเองหรือญาติพี่น้องค่ะ
ตอนนี้อยากจะให้สังคมรู้ว่า

อ่าที่จริงเขาไม่ต้องแจ้งความก็ได้

แต่ทำไมต้องไปแจ้งความให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ทั้งโลกเขารับรู้แล้วว่าฉันเป็นคนยังไง

โอเคยินดีพร้อมเสมอสาบานได้
สาบานได้ เอาเป็นว่าพอนะคะ ฉันให้สัมภาษณ์แค่นี้ค่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอะ อะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับป้ารัน
แล้วก็ญาติญาติที่เดินทางมาร่วมกันเป็นอย่างมาก
เหมือนกับว่าตั้งใจจะมาสาบานกันแล้ว

ก็เอายังไงอะตกลงถ้าเกิดสมมุติว่า
เธอจะจะสู้ต่อเนี่ยเธอก็บอกว่าจะให้นาง
รัฐเนี่ยให้ป้ารัฐเนี่ยฟ้องกลับให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะ รู้สึก เป็นคนปิ้นป้อนจังเลยคนนี้นะ เห็นไหมมันเป็นคนท้า
เราเชื่อในพุทธศาสนามีจริง เวรกรรมมีจริงบาปมีจริง เราเชื่อในพุทธศาสนานะ

เชื่อค่ะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ทีมข่าวเราเดินไปหาป้าภัยนะคะว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ทำไมอยู่ป้าภัยแบบเดินหนีออกไปจากวงสัมภาษณ์เลยเกิดอะไรหรือเปล่า
ป้าภัยแกบอกว่าก็เห็นว่าป้ารัฐเริ่มมีน้ำโหอะ

แล้วก็เห็นว่าญาติญาติก็ดูโมโหด้วยกลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ตั้งใจนะแม่ตั้งใจมาจากบ้านว่าจากสมาสาบาน
แต่ไม่ได้สาบานคำว่าให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน
หรือว่าตายไม่ดีไม่ได้ไม่ได้สาบานแบบนั้น
อยากจะสาบานว่า น้องเอาไปขายจริงไหม
ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นั้นน้องไม่ได้ถือลอตเตอรี่ไว้นะ
ไม่เห็นนะแค่นั้นแม่ไม่ได้มีอะไร
แล้วแล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาขายไปแล้วไม่ได้อยู่ที่เขาในส่วนตัวแม่คิดว่ายังไง
ถ้าเขาขายไปแล้วจริงก็ต้องหาลอตเตอรี่นั้นมา
ว่าขายให้ใครเอามายืนยันมันต้องมีที่ไปที่มา
ถ้าขายลอตเตอรี่นั้นก็ต้องมี
นั่นคือเป็นการยืนยันแล้วว่า ซื้อขายกันจริง
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์
ระหว่างทั้งสองคนนี้นะคะป้าภัยกับป้ารัฐเนี่ยนะคะ
ว่าทั้งสองคนนี้ไปเจอกันวันไหนจองลอตเตอรี่กันอย่างไร
เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ป้าภัยกับป้ารัฐเนี่ยนะคะก็เป็นนางรำด้วยกันทั้งคู่
รำบวงสวงในงานบูชาองค์พระธาตุนารายเจงเวง
ป้าภัยจองลอตเตอรี่กับป้ารัฐ ก็จองตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มพิธีรำอะค่ะ
แต่ป้าภัยบอกว่าไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ไป ก็เลยขอจองไว้ก่อนนะ
ยังไม่จ่ายเงินขอเขียนชื่อเอาไว้ด้านหลัง
เพราะว่าเหมือนกับต้องใส่ชุดนางรำไม่มีที่เก็บกระเป๋าสตางค์
ก็เลยไม่ได้ถือกระเป๋าสตางค์ไปแต่ยืนยันว่าจองลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนที่จะเริ่มพิธีรำ
มานะคะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์บอกว่านัดที่จะรับลอตเตอรี่และจ่ายเงิน
แต่ป้าภัยอ้างว่าติดธุระก็เลยไม่ได้ไปรับลอตเตอรี่แล้วก็ยังไม่ได้ไปจ่ายเงิน
ก็ผ่านไปหลายวันจนถึงวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ป้าภัยอ้างว่าพยายามโทรหาป้ารัฐคนขายลอตเตอรี่เนี่ยหลายรอบมาก
แต่ป้ารัฐไม่รับสาย จนออกรางวัลวันที่หนึ่งมีนาคมอะค่ะ
คือระหว่างก่อนที่จะออกรางวัลป้ารัฐก็บอกว่าในฐานะคนขายลอตเตอรี่ก็ต้องรีบขายให้หมด
เพราะว่าไม่อย่างนั้นลอตเตอรี่มันเหลือไงมันก็เขาก็ขาดทุนเขาก็เลยรีบขาย
สุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าป้าภัยจะติดต่อกลับไปที่ป้ารัฐ
ผู้ที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยนะคะคือสี่มีนาคมนะคะคือหลังวันออกรางวัลไปแล้ว
คือได้มีการโทรหาป้ารัฐป้ารัฐรับสาย
ปลาร้าบอกว่าอ้าวขายลอตเตอรี่ให้คนอื่นไปแล้วไม่รู้
สุดท้ายเลยไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความกันเอาไว้ที่สพเมืองสกลนคร
วันที่หกมีนาคม ทีนี้ค่ะ ไทม์ไลน์ของป้ารัฐ
ที่เป็นคนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะคะป้ารัฐเองก็ยอมรับนะคะ
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ป้ารัฐกับป้าภัยไปรำที่วัดพระธาตุนารายเจงเวง
และยอมรับว่าป้าภัยจองลอตเตอรี่เอาไว้จริง
แต่ป้าภัยไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ไปด้วย
ก็เลยไม่ได้จ่ายเงินก็เลยเขียนชื่อไว้ตรงเนี้ย
ป้ารัฐคนขายก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงจริง แต่ป้ารัฐบอกว่า
วันถัดมาก็ไปขายลอตเตอรี่ที่เดิมที่วัดพระธาตุนารายเจงเวง
แล้วก็ตระเวนไปส่งลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าตามบ้านที่จองเอาไว้
วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นวันออกรางวัล
มันใกล้จะออกรางวัลแล้วตอนเช้าก็ไปขายนะคะที่ตลาดบ้านธาตุ
พอออกรางวัลปุ๊บก็คือก่อนออกรางวัลก็พยายามขายให้มันหมดนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพอออกรางวัลแล้ววันถัดมาก็ไปทำธุระตามปกติ
แล้วก็ไปรับลอตเตอรี่เพื่อจะไปขายในงวดถัดไป
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เอาวงแตกกันไปแล้ว
ตอนที่จะไปสัมภาษณ์ที่พระธาตุเชิงชุมใช่ไหมคะ
ภัยแกกลับมาจากวัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยก็พาพยานสองคนนะคะ
ก็คือนางเพ็ญศรีกับนางมุกดาที่เป็นนางรำที่ก็อยู่ด้วยกันวันที่จองลอตเตอรี่นั่นแหละ
ไปที่ สถานีตำรวจนะคะไปที่สภ.เมืองสกลนครไปให้ปากคำกับพนักงาน
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำคนละสองชั่วโมงค่ะ
แล้วนางเพ็ญศรีกับนางมุกดาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
วันที่ไปรำบวงสวงเนี่ยก็ได้ยินเสียงป้าภัยกับป้ารัฐตกลงซื้อขายลอตเตอรี่กันนะ
แต่เธอไม่เห็นทั้งสองคนบอกว่าไม่เห็นว่าซื้อหรือจองเลขอะไร
คือไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันเป็นเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
เพราะเธอบอกเธอไม่เห็นจริงแต่เอายังไงก็ตามก็อยากให้ความจริงมันปรากฏเหมือนกัน
แล้วก็อยากจะเจอลอตเตอรี่ใบนั้นให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้อะ ป้ารัฐก็เพื่อนป้าภัยก็เพื่อนก็เห็นใจทั้งคู่อะค่ะ
ก็เราเห็นเซ็นค่ะแต่ไม่เห็นตัวเลข
แล้วเรื่องของการซื้อขายอะครับ เรื่องการจอง
เรื่องของการซื้อขายก็เขาก็ตกลงกันเราก็ไม่เห็นค่ะค่ะ

ที่เดียวกันใช่ไหมครับแม่ก็คือคือเราอยู่ใกล้กันใช่ไหม

ของแม่ที่เห็นนี่คืออะไรบ้างครับของแม่สอนเนี่ย ก็ยังยืนยัน
แม่ได้ยินแต่ว่าขอปากกามาเซ็นแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าเซ็นตรงไหนนะคะ
ก็คุยกันแบบนี้แหละว่ามันไปไหนนะ
เราตามหาเจอไหมเราตามอยากตามหามันเจออยู่ไหนถูกหรือไม่ถูก
มันจะได้แจ่มแจ้งทั้งสองฝ่าย
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนครรับคำร้องทุกข์ของป้าภัยเป็นคดีอาญา
กล่าวหาเรื่องป้ารัฐยักยอกทรัพย์แล้ว
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานฝ่ายป้าภัยไปสามปากแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีนางกันทิพย์นวศรีสอนสอบประคำไปเมื่อสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีอีกสองคนคือนางเพ็ญศรีกับนางมุกดา
ป้าภัยแจ้งความประสงค์เอาไว้เลยนะคะบอกว่า
ไกลเกลี่ยกับป้ารัฐไม่อยากให้ดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งขั้นตอนของกฎหมายให้ฟังว่า
อะมันต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นคดีอาญาไปแล้วเนาะ
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาและต้องออกหมายเรียกป้ารัฐก่อน
มันถึงจะดำเนินการไปสู่ขั้นตอนกระบวนการไกล่เกลี่ยได้
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ประเด็นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะมันคล้ายกันก็ตั้งแต่
เรื่องเริ่มต้นเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่
มาจนถึงประเด็นเรื่องของการสาบาน
เรื่องของการสาบานเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในสังคมกันมาอย่างยาวนาน
เราย้อนภาพให้ดูเหตุการณ์คล้ายกันกับเหตุการณ์นี้
นี่คือการสาบานในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ที่กาญจนบุรีที่ศาลหลักเมืองนะคะสี่กุมภาพันธ์ปีสองพันห้า
ตอนนั้นเนี่ยร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูน
กับเจ๊เกียวแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เจ๊เกียวบอกเป็นตัวแทนของแม่ค้า

เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
กาญจนบุรีครั้งนั้นเนี่ยเขามีการสาบานกันเอาไว้ว่า

ชีวิตไม่มีความสุข โอ้โห ครั้งนั้นเป็นการสาบานแบบเข้มข้น
ก็มี หมวดจรูนไปแต่ครูปรีชาไม่ได้ไปคือ
ใช่แล้วก็ในคำสาบานมันก็มีการเหมือนกับว่า

คืออันนี้แหละที่ทางวัดเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นในวัด

เขาก็เลยไม่อยากจะให้มาเข้ามาอยู่ในวัด
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะจิตใจที่เหมือนกับว่า

มีการตั้งข้อสังเกตเอ๊ะตอนสาบานมีนิ้วไขว้มีอะไรหรือเปล่า
ในส่วนของเจ๊เกียวโอ้โหละเอียดมากค่ะ
ไม่เป็นไรอันนั้นก็แค่เอามาเปรียบเทียบให้ดู
นะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะที่สกลนครทีนี้